ทำไมถึงกลัวมากขนาดนั้นล่ะครับ
ตำรวจจีนน่ากลัว
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นภาพของมาเฟียจีนในประเทศไทยเยอะแล้ว
บางซอยเนี่ยก็เป็นซอยของคนจีนคนไทยเข้าไม่ได้
บางหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านของคนจีนนะคะ
รบกวนมีปาร์ตี้มีการมั่วสุม แล้วก็มีการทำธุรกิจสีเทาในประเทศของเราด้วย ครับ
ซึ่งโดยส่วนตัวเชื่อว่ามีนักการเมืองหนุนหลังอยู่
เป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่หนุนหลังอยู่ก็เลยสามารถเข้ามาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทยได้
เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นนายทุนของพรรคด้วยนะคะ
แล้ววันนี้นายกเศรษฐาเนี่ย ถึงว่าตอนห้าโมงเย็นเนี่ยจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ พูดไม่ได้พูดเนี่ย อืม
แต่ไม่มีใครเขามันเหมือนแผล เพราะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย อืม
รังสิมันต์โรม บิ๊กต่อ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ครับ ครับ
แล้วก็บุคคลสำคัญของประเทศชาติเนี่ยออกมาต่อต้านเรื่องนี้อย่างรุนแรงนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่นายกออกมาพูดว่า ไม่ได้พูดได้พูดเนี่ย มันเป็นเหมือนลิ้นสองแฉก
ดิฉันไม่ได้หมายถึงว่าท่านเป็นตะกรวดนะ
ดิฉันหมายความว่าลิ้นสองแฉกคือลิ้นหนึ่งพูดว่า ครับ เอาตำรวจจีนมาตระเวน
แล้ว ก็ต่อมาก็พูดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเข้ามาร่วมทำงานร่วมกันครับ
แล้วก็ขอข้อมูล นะคะ ไปให้ตำรวจ ไทยก็คือแถไปเรื่อยๆ แล้วอีกลิ้นหนึ่งสุดท้ายก็พูดว่า ไม่ได้พูด อืม อืม
ครับ นะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเป็นพฤติกรรมของ ไม่ไม่น่าเชื่อถืออะค่ะ อ่า

คุณปรินาเมื่อกี้พูดถึงมีพรรคการเมืองใหญ่หนุนหลังใช่ไหมครับ

นำเสนอไปเยอะแล้วด้วยนะเรื่องพวกเนี้ย อืม ครับ อื มครับ

คือคุณปรินามองว่าจากเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงของนักท่องเที่ยว
เชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองในบ้านเราใช่ไหม
ก็เลยออกมาคัดค้านค้านแบบหัวชน ฝาด้วย มัน เป็น
มันเป็นเรื่องข้ออ้าง อ้างเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อ้างเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว อ้างเรื่องความเชื่อมั่น
ของนักท่องเที่ยวจีน นะคะ อืม
มันเป็นการอ้างทั้งนั้นแหละค่ะ เพื่อเอาตำรวจจีนเข้ามา
ในเมืองไทยไม่ว่าจะมารูปแบบใดก็ตามเนี่ย
มันเป็นการทำลายความมั่นคงของชาติ และมันส่ง ผลกับ ครับอืม
ธิปไตยของประเทศเราด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวดิฉันรู้สึกกลัว
และดิฉันก็ รู้สึกรู้สึกกับนายกด้วย เ พราะนายก กำลังทำสิ่งที่ ครับอื ม
เป็นภัยเป็นภยันตรายต่อประเทศเลยนะคะ
ดิฉันถึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยในฐานะประธานยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ครับ
ปลดนายกคนนี้ออกไปเลย เพราะเขาเป็น อันตรายต่อประเทศชาติ อืมโอ้
เอา ขั้นนั้นเลยเหรอฮะ นะคะค่ะ นายกเขามีอำนาจนะ เอ่อ หมายถึงว่า
พลเอกประยุทธ์เขามีอำนาจนะ ประธานยุทธศาสตร์นี่ ปลดได้นะ อ่า
อ๋อยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะฮะ อืม ค่ะลองลองดู บริบทของตำแหน่งนี้นะคะ
มีอำนาจเยอะ นะคะ ใครไม่ทำตามยุทธศาสตร์นี้ปลดได้เลย ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี เ พราะฉะนั้นวันเนี้ยครับครับ
นายกใช้ลิ้นสองแฉกพูดแล้ว นะเพราะฉะนั้นจะรอดไม่รอดก็ดูต่อไป อ่าครับคุณ
ได้ครับคุณ เอ๋ครับ พลเอกประยุทธ์ถ้ารักประเทศชาติปลดด้วยนะคะ
ครับครับคุณเอ๋ครับในมุมมองคุณเอ๋เนี่ยคุณเอ๋มองว่าการที่ถ้า
ถ้าประเทศไทยอนุญาตให้ตำรวจจีนเข้ามาทำหน้าที่ในประเทศนะครับ
รัฐไทยจะได้ประโยชน์อะไรที่บอกว่าเนี่ยหวังอยากจะให้ตำรวจจีนเข้ามา
แล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัยแต่นี่พอเราปล่อยให้เข้ามาเนี่ย
คิดว่ารัฐบาลเนี่ยที่มีผลประโยชน์ในมุมมองที่คุณเอ๋มองเนี่ย

ก็มันก็มีเงื่อนงำนะ คือตั้งแต่วันที่คือคือเอ๋มองว่าอืม
นายกเศรษฐาเนี่ย ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองครับ
คือเอเชื่อส่วนตัวนะโดยสุจริตว่า
คุณทักษิณเนี่ยอยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทย

แล้วไม่ว่าใคร จะเป็นนายกรัฐมนตรีกี่คนกี่คนก็ตามแต่ อ่า

อันนี้คือเชื่อเชื่อโดยสุจริตนะคะ
ทีนี้เอ๋เนี่ย โดยส่วนตัวอีกเชื่อว่า ครับ
นายกทักษิณเนี่ย ไม่จงรักภักดี กับประเทศชาติบ้านเมือง อ่า
อันนี้จะเป็นการไปกล่าวอ้างกล่าวหาเขาไหมครับคุณปรินา
ไม่กล่าวหาเพราะว่าคุณหมอวรงค์ก็ไปดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว
จากการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ นะคะ อืม ครับครับ
เข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ชัดเจน ครับครับ คุณ อืม
คุณปรินาผมขอกลับมาที่ประเด็นนี้ต่อก่อนอีกนิดหนึ่งนะฮะ
คือมันมีคำชี้แจงจากนายกคือ
เราก็ต้องพยายามให้ให้มุมมองในรอบๆด้านนะฮะคุณปรินา

ที่รู้สึกมีความกังวลและความกลัวเนี่ย
นายกก็บอกชัดว่าไม่ได้สั่งการ
น่าจะเป็นการสื่อสารผิดพลาด
สุดท้ายแล้วตำรวจจีนไม่น่าจะมาลาดตระเวนในประเทศไทยหรอก
ในขณะที่ผู้ว่าการทททก็มีการออกมาขอโทษขอโพยแล้วนะฮะ
บอกว่าสื่อสารผิดพลาดในเรื่องดังกล่าว
เป็นแค่การมาดูงานประสานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน

มันไม่น่าจะมีหรอกการมาลาดตระเวนในไทยโดยตำรวจจีนนะฮะ
ถ้าฟังแบบนี้การลาดตระเวนเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้ว

เพราะว่าเนื่องจากกระแสสังคมนะคะ ทุกคนไม่เห็นด้วย ครับ
โดยเฉพาะขอบคุณบิ๊กต่อมากๆเลยที่ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในเรื่องนี้
ทำให้ทำให้เกิดความหวังนะถ้านายกยังจะดื้อด้านทำอยู่
แต่วัน นี้มันไม่เกิดขึ้นแน่นอนความรู้สึกแล้ว อืม
แต่ที่สองเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจก็ไม่มีเหมือนกัน
คุณคิดได้ยังไงคุณเอาอะไรไปคิดที่จะเอาตำรวจจีนเนี่ย
อีกหน่อยก็เอาฐานทัพสหรัฐมาตั้งด้วยเลยไม่ดีกว่าเหรอคะ
คือเขาเขาเอาอะไรคิดอะในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอะ มัน
มันไม่ได้มันไม่มีของความเป็นผู้นำนะคะ
มันเป็นข้ออ้างในการทำลายอธิปไตยของประเทศมากกว่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความรู้สึกก็คือ ก็ดีใจที่ว่ามันไปต่อไม่ได้
แต่ก็ไม่เชื่อใจนายกแล้ว เพราะเขามี ความคิดื ไม่ ดี อ ม อ่า
ครับ แต่ว่าถ้าดูที่ในข้อมูลในข่าวเนี่ยครับที่คุณปรินานั้นมีการแสดงความเห็นเอาไว้ใช่ไหมครับ
มีการระบุชื่อของอดีตนายก มีคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณใช่ไหมครับ
แล้วก็มีชื่อป้อมด้วยนะ ป้อมนี่คือหมายถึงทางตัวของอดีตรองนายกหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะ อ๋อดิฉัน
ที่ฉันมันเป็นมันเป็นสำนวนนะคะภาษาของชาวโซเชียลจะเข้าใจกันอย่างยิ่งรักนี่ชัดเจนว่ายิ่งรักชินวัฒน์
อันนี้ ปรากฏตามสื่อมวลชนต่างๆนะ อ่า เรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องไปหนุนอะไรอย่างเงี้ย อ่า มาเฟียจีนนะนะคะ แต่ครับครับครับ อ่า ครับ
ในในอ่าฮักกี้กับป้อมมี่เนี่ยมันเราจะ รู้กันในโซเชียลว่าหมายถึงใคร นะคะ อืม อืมครับ

คุณปรินาครับถามในมุมตัวแทนประชาชนหน่อยถ้าหากว่าไม่มีตำรวจจีนมาลาดตระเวนแล้ว
มีแค่ตำรวจของไทยมีตำรวจท่องเที่ยวในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกชาติทุกประเทศเนี่ย
มั่นใจและอุ่นใจพอหรือยัง หรือว่าจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงครับ
เพื่อให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ย เป็นที่เชื่อมั่นเป็นที่ปลอดภัยที่คนเขามาเที่ยวแล้วเขาสบายใจได้อะครับ
โอ้โห คือพูดตรงๆ ตำรวจ ไทยก็ยัง ยัง ทำไมทำเสียงอย่างนั้นเดี๋ยวทำไมทำเสียงอย่างนั้นฮะ
คือ ตำรวจไทยเนี่ยถ้าเอากลางๆเลยก็ยังน่ากลัวเหมือนกันและเป็นที่พึ่งหวังของประชาชนได้น้อยไม่ได้เท่าที่ที่ดิฉันพอใจแล้วกันนะคะ
เพราะว่าดิฉันมองว่ามันยังมีการเอื้อประโยชน์ ยังมีการรับสวยนะคะ แล้วก็ยังมีการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันเวลากระทำความผิดด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วนายกยิ่งมาคุมตำรวจนะนายกเศรษฐาคุมตำรวจแล้วออกมาพูดว่าห้ามใช้คำว่าปฏิรูปตำรวจเพราะว่ามันดูรุนแรง
เพราะฉะนั้นเราจะไปหาความหวังที่ไหนได้ นะคะ แล้วสถาบันตำรวจเนี่ย กฎหมายเนี่ยเขียนไปให้อำนาจเขาเยอะมาก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่ปลอดภัยต่อไป นะคะ ครับ ครับ ครับอืม
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็เหมือนกันที่ดำรงอยู่ก็คงจะเข้าใจว่าดิฉันหมายความว่ายังไงนะคะ แต่ เราเราไม่เหมารวมเข่งนะ ตำรวจดีๆก็มี อืม ครับ ครับอืมครับครับครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพอคุณปารีณาพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผบตรท่านน้อยใจนะฮะเมื่อกี้เพิ่งชมท่านเองนะว่าท่านแบบออกมาปกป้องอะไรแบบนี้แล้วพอไปบอกว่าเอ้ย ตำรวจคนอื่นๆ บางนายยังไม่ทำให้ปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวท่านจะเสียใจได้นะฮะ โอ้โห คือ
คือดิฉันเป็นประชาชนนั่งดู นั่งวิจารณ์ถูกไหมคะ ใครทำดีดิฉันชม ใครทำไม่ดีก็วิจารณ์ เ ป็นเสียง เล็กๆที่ผู้ใหญ่จะฟังต่อไม่รู้ แต่ว่า บิ๊กต่อตอนแรกดิฉันก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ครับอื ม ครับ
เพราะท่านโตไวผิดปกติ แต่ว่าพอมาเห็น ว่าท่าน มีจุดยืนในเรื่องของความมั่นคงขนาดนี้ดิฉันชื่นชมนะคะ ครับ อืม
ครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น
ดิฉันเชื่อว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของดิฉันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ประชาชนเห็นเหมือนกัน
แต่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเป็นกระบอกเสียงตรงนี้นะคะ แค่นั้นเอง ครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงธุรกิจเรื่องของจีนเทานะครับคุณเอ๋
ถามตรงไปตรงมาอย่างคุณเอ๋เคยเป็นผู้แทนที่ราชบุรีเนี่ย ราชบุรีมีไหมปัญหานี้
ไม่มีค่ะ มาเฟียจีนไม่มีในราชบุรีนะคะ มีแต่มาเฟียไทย
เกิดขึ้นจากตำรวจทั้งนั้นค่ะ ถ้าตำรวจ ไม่ไปเป็นลูกน้องเขานะ อ่า
ไม่ไปเป็น เอ่อ ไม่ไปรับผลประโยชน์ไม่เอื้อประโยชน์อะไรกันไปกันมาเนี่ย
มันก็ไม่เกิดมาเฟียหรอก ครับครับ ครับ ฟังจากที่คุณเอ๋ให้สัมภาษณ์บอกถึงความรู้สึกเนี่ย
บางคนก็อาจจะมองว่าคุณเอ๋มองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่าครับ
มันอาจจะไม่ขนาดนั้นมั้งครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงค่ะ
สื่อก็นำเสนอไปเยอะเหมือนกัน เรื่องมาเฟียจีนนะเนาะ อืม
แล้วก็ธุรกิจสีเทาของมาเฟียจีนในประเทศไทยเนี่ย ฮะครับ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณเอ๋ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่เนี่ยคุณเอ๋จะจัดการกับปัญหาต่างๆนี้ยังไงฮะ
ทุนจีนสีเทาหรือว่าสร้างความปลอดภัยความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวอะฮะ มัน
มันทำอะไรไม่ได้ มันอยู่ที่ผู้บริหารประเทศ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเสียงที่ที่พูดไปแล้วก็แล้วแล้วกันไป
พี่เอ๋ เรื่องเนี้ยผมพูด สิบเอ็ด ครั้งแล้วยังไม่ได้เห็นรับการแก้ไขเลยพี่เอ๋
ดิฉันก็บอกว่า อย่างน้อยเราก็ได้พูดเราได้ทำหน้าที่
แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไฟไปสาดที่ใครเยอะ
มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้บริหารประเทศเนี่ย
ได้ตระหนัก ได้รู้สึกว่าควรได้รับการแก้ไข
แต่บางครั้งเขาก็หน้าด้านด้าทนไงเขาก็ไม่ทำอะไรเลย
ดำรงอยู่ไปไม่มีการแก้ไขของปัญหาต่างๆ
แต่สสก็ทำได้ประมาณนี้นะ คะแล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่ครับ
บางครั้งเราก็ถูกครอบงำโดยพรรคการเมืองไม่สามารถที่จะใช้เอกสิทธิ์ของตนเองได้
ไม่ว่าเราจะรู้สึกอยากจะลงมติให้หรือเปล่านะคะ มันก็มีมันไม่เป็นตัวเองอยู่แล้ว พอเข้าสภาไป อืม ครับ
นะครับคุณเอ๋ครับตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณเอ๋เนี่ยมีแฟนคลับกลุ่มใหม่นะ
ไม่แน่ใจคุณเอ๋ทราบหรือเปล่าบางคนพูดถึงขนาดที่ว่าเนี่ย
คุณตัดสิทธิ์ปารีณาตลอดชีวิตเนี่ยคุณปรากฏว่าคุณปล่อยให้ปารีณาได้มีการแสดงความคิดเห็นนอกสภา
กลายเป็นว่าได้เจอกับปารีณาของจริงตอนนี้คุณเอ๋มองประเด็นนี้ยังไงบ้างฮะ
คือตอนอยู่สภาเนี่ยดิฉันคือปรินาพลังประชารัฐ
ดิฉันก็ต้องพยายามนำเสนอสิ่งที่รัฐบาลทำแล้วดี นะคะ อืม

ซึ่งคนก็ไม่ชอบดิฉันใน การแสดงจุดยืนลักษณะอย่างนั้น นะคะอ่า ครับครับ
แล้วมันก็เหนื่อยมากนะคะทำหน้าที่ตรงนั้นน่ะ
แต่พอวันนี้ดิฉันปราศจากการครอบงำหรือการสังกัดพรรคการเมืองใด ๆ แล้วเนี่ย
เรียนรู้มาเพียงพอแล้วเนี่ยนะคะ ดิฉันก็เป็นตัวของตัวเองเป็นประชาชนแล้ว
แต่ก็สื่อมวลชนก็ยังให้ความสนใจ เพราะว่าให้ดิฉันไปเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนหรือเปล่าตรงนี้นะคะ
ครับอืมก็เลยทำหน้าที่ในฐานะประชาชน นอกสภาอื
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเนาะคุณเอ๋เนาะ
เหนื่อยหมายความว่าเหนื่อยเหนื่อยแบบว่าทั้ง
ทั้งกายและใจเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนไหมครับ
มันเหนื่อยคือว่าสมมติว่าอย่างประเด็นเนี้ย โอ้โห ทำไปได้ยังไง
นึกออกไหมคะ เราก็ หรือ หลาย ๆ อย่างอะค่ะ มัน ก็ อืม อืม
การบริหารงานของเขามันทำให้ประเทศเสียหายเยอะแล้วอะ ครับ
แต่ว่ามันก็มีข้อดี ซึ่งมันก็เหนื่อยที่จะทำงานให้อะเนาะ
ครับ คุณเอครับตอนสมัยที่คุณเออยู่ในสภาเนี่ย ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเนี่ยได้มีการอภิปรายหรือว่าพูดถึงวิธีการส่งเสริมการท่องเที่ยว

หรือว่าเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวยังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อไม่มีค่ะ พูดเรื่องอื่นค่ะ

เรื่องสาธารณูปโภคเรื่อง การทำกินการเกษตรสินค้าเกษตร แล้วก็เรื่องของความมั่นคงค่ะ อ่า อ่า
ครับผม ที่ราชบุรีเนี่ยคนจีนมาเที่ยวเยอะไหมครับคุณเอ
น้อยนะคะ โดยส่วนตัวนะ มองว่าน้อย อืม อื

ภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพ
นี่ขึ้น ชื่อว่าเป็นเมืองผ่านเลยนะคะ พัทยา

อ่างั้นเหมือนจังหวัดผมเลยฮะผมอยู่เพชรบุรีเขาก็ผ่านเพชรบุรีลงไปหัวหินเหมือนกันครับอ่า
เราเลยอาจจะไม่ ค่อยมีนักท่อง เที่ยวเยอะมีหลายๆจังหวัดเป็นอย่างนั้นอยู่

แล้วคุยกันในจังหวัดไหมครับในฐานะที่เราเคยผ่านงานการเมืองมามีใคร มาขอคำ แนะนำ ไหมว่าอ่า เคยเป็นผู้ แทนครับ
พี่เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ราชบุรียังไงเนี่ยดึงนักท่องเที่ยวให้เขามาเที่ยวเยอะๆเพราะว่าราชบุรีก็มีเสน่ห์หลายที่นะครับ โห
ประเทศไทยนะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวทั่วโลกมานะ จะรู้เลยประเทศไทยเนี่ยมันสามารถพัฒนาศักยภาพของแต่ละจังหวัดได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลย
เพราะเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่ประเทศอื่นไม่มี
ออกไป มาแล้วด้วย ครับ คลองหลังบ้านดิฉันสวยกว่าอีกแม่น้ำ แม่กลองหลังบ้านยังสวยกว่าอีก
คือแบบไม่รู้จักนึกออกไหมคะคือ รัฐบาลเขาไม่เขาไม่ส่งเสริมไงอ่าครับ
อืม อืมอืมเขาเอางบประมาณมหาศาลไปทำอะไรก็ไม่รู้ นะคะเอาไปเหื มาลำหรือเปล่า อ ม
ก็คือว่ามันต้องใช้งบให้เกิดประสิทธิภาพอะค่ะมาก ที่สุด ครับอืม
มันสำคัญคือตัวนายกอะแหละ นะคะเราได้ เราที่ผ่านมาทุกคนก็พยายามทำนะคะพยายามทำ อืมอืม
แล้วการท่องเที่ยวสำคัญรายได้อันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้ว อื
ต้องหาคนที่มีความจริงใจนะคะ
อุตส่าห์ได้คุณเอ๋มาคุยด้วยเนี่ยอาจจะขอถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องประเด็นร้อนๆทางการเมืองในช่วงนี้หน่อยนะค

ดิฉันมองว่า ถ้ามองแบบชาวบ้านได้ไหมคะ
ถ้ามองแบบชาวบ้านมองสองประเด็นพอนะคะ ครับ

เนี่ยชาวบ้านพูดอย่างเงี้ยหมดเลย อื
เพราะว่าทำไมต้องเอาเงินไปแลกดิจิทัล
แล้วดิจิตอลไปให้อันนี้แล้วก็คาไว้หกเดือน
แล้วก็แล้วใครมันจะไป โอ้โห มันเงื่อนไขอีกนะคะ มันมันอืม
มันไม่โปร่งใสเลย นะคะ ครับอืม
แล้วก็ประเด็นเรื่องอ่าวันนี้อย่างน้อยตอบคำถามได้แล้ว
เพราะเวลาสื่อถามว่าเอาเงินมาจากไหน
ตอบไม่ได้ มาตลอด วันนี้ตอบได้แล้วว่า กู้
ง่ายๆเลยสุดารัตน์ออกมาว่าแล้วเรื่องนี้นะคะ อ่าครับ
ก็เป็นอะไรที่ ที่เดี๋ยวเขาก็ต้องเข้าสภาเนาะ
แล้วก็ มันก็มีกฎหมายอยู่แล้วแหละว่ามัน อ่า
มันต้องมีหลักการในการที่ว่าจะกู้เอาไปทำอะไร
ซึ่ง นายกเขาก็บอกว่ามันเป็นความจำเป็น อืม
ตอนนี้มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ย มันกำลัง ดีขึ้น ครับ อืม อื
ค่อยๆดีขึ้น แต่มันไม่ได้เกิดจากการทำงานของนายกเศรษฐาครับ
มันเกิดจากสภาพโควิดเนี่ย มันดีขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นพอร้านค้าเปิดได้อะไรทำได้
มันก็ดีขึ้นโดยธรรมชาติ มันไม่ได้ดีขึ้นโดยรัฐบาลครับ
ดิฉันก็เลยมองไม่เห็นว่ามันเป็นวิกฤตยังไง
ครับ นะคะแต่การแจกเงินเนี่ยชาวบ้านชอบมาก
ดิฉันก็อยาก ได้ใครๆก็อยากได้เพราะฉะนั้น คนไม่ได้เนี่ย อ่า อ่า

แล้วแล้วคุณ เอได้ไหม ฮะ ไม่ได้ นะคะ เพราะ ไม่ได้

แต่ดิฉันไม่ได้รวย แต่ดิฉันก็ไม่ได้นะคะ เพราะ เข้าใจ

เพราะว่าแบบมันเงื่อนไขทุกเรื่องอยู่แล้ว
ดิฉันถามว่าทำไมไม่ให้อีกห้าหมื่นทำไม มันอีกแค่ ห้าหมื่นทำไมนะคะ อืม อืม
ตอบหน่อย คือมันต้องตัดลดเงื่อนไขนู่นนี่นั่น นี่คือการทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
แล้วพอเราเราด่าพลเอกประยุทธ์มากๆ กลับมาเจอนายกเศรษฐาโอ้โห มันมันกลายเป็นคือต้องเข้าใจนะ วัน อ่าครับ อ่า
เราได้นายกที่เราไม่ได้เลือก แล้วก็เป็นนายกที่ขายบ้านและคอนโด อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเขาประสบความสำเร็จในเรื่องการขายบ้านและคอนโด
เขาไม่เคยบริหารประเทศ เขาไม่เคยเข้าใจพี่น้องประชาชน
ว่าประชาชนต้องการอะไรนะคะทำยังไงให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้แต่วิจารณ์ นะคะ ครับ ครับ
ก็หวังว่านายกอะจะ พยายามทำงานให้ดีกว่านี้
การทำงานหนักไม่ได้ว่าเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ ต่างประเทศบ่อยๆ
มันต้องเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่การสร้างภาพ ครับ
ไปนั่งกับพื้นนั่งติดดินใส่ถุงเท้าสีชมพู เพื่อเรียกร้องความสนใจ

ครับคุณเอ๋ครับเมื่อสักครู่คุณเอ๋พูดถึงพลเอกประยุทธ์
ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณเอ๋กับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ในฐานะที่ก็เคย ผมใช้คำว่าอยู่ในพักที่เคยเสนอชื่อคุณประยุทธ์เป็นนายกนะครับ
ความสัมพันธ์ทุกอย่างยังคงดีตามปกติใช่ไหมครับ
ดิฉันไม่ได้สนิทกับพลเอกประยุทธ์ดิฉันไม่เคยได้คุยเป็นการส่วนตัวกับท่านด้วยซ้ำ
ดิฉันเจอที่สภาเดินผ่านแค่นั้น นะคะ ครับ
แต่ดิฉันดิฉันอยู่กับพรรคพลังประชารัฐก็จะเจอพลเอกประวิตรมากกว่า
แล้วก็ ก็จะจะเห็นรู้เห็นรู้เช่นเห็นชาติมากกว่า นะคะ ครับ ครับ ครับ
คุณเอ๋ครับแหมยังไม่ได้ยินคำชมรัฐบาลเพื่อไทย
ยังไม่ได้ยินคำชมท่านนายกเศรษฐาบ้างเลยนะเนี่ย
ผลงานสองเดือนที่ผ่านมามีเข้าตาโดนใจบ้างไหมครับเนี่ย
มันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยอะค่ะ

พูดไปแล้วมันทำไม่ได้ตามสัญญา นะคะ มีอะไรเป็นรูปธรรมก็บอกมาสักสักข้อสิคะ ครับ ครับ อืมอืม อืม
สปกเป็นโฉนดแจกแล้วไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่โฉนด อันนั้นเป็นสปก.อ่า
แล้วเปลี่ยนชื่อสปกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ยังทำไม่ได้ ถ้าทำได้ต้องแก้กฎหมายเยอะมาก ครับ อืม ครับ
ลด ค่าไฟ ลดค่าไฟได้ ไหมครับเหลือหน่วยแล้วไม่ถึงสี่บาทละอันนี้พอได้ ไหมรถไฟ ยี่สิบบาทก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ดิฉัน
ดิฉันประกาศไปแล้วอะใน รายการนะ ก่อนหน้านี้ว่า ลดแล้วอย่าขึ้น เห็นไหม อืม อืมครับ อ่าโอเค อืม
เพราะว่าถ้าลดแล้วขึ้นลดแล้วขึ้นอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็รัฐบาลที่แล้วก็ทำได้ ลดแล้วลดเลย อืม ครับ
แต่ว่าเรื่องของค่าไฟเรื่องของพลังงานเป็นหน้าที่รับผิดชอบกระทรวงพลังงานซึ่งรัฐมนตรีมาจากทาง รวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าครับ

อันนี้คือแล้วคุณเอ๋มองยังไงครับ
ก็มองว่ามันก็ต้องเหมือนเดิม เหมือน รัฐบาลที่แล้ว อ่า
เอาเป็นว่าคือในมุมของประชาชนคุณเอกก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็อาจจะมีมุมมองแล้วก็ความรู้สึก
แต่ในประเด็นหลักๆวันนี้ที่ชวนคุยคือเรื่องของตำรวจจีนเนี่ยม องว่าถ้าถ้าจะให้อุ่นใจและปลอดภัยมากกว่านี้อืม
ขอคำแนะนำหน่อยครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทาง
ในเสียงสะท้อนจากตัวแทนประชาชนครับ
วันนี้ท่านต่อศักดิ์ก็เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานนะนะคะ เรา
ก็พี่น้องประชาชนก็ยังรอ รอดูผลงานของท่าน นะคะแต่มามา ครับ
ประเดิมแรกก็เรื่อง ไอ้ตำรวจจีนตะเวนเนี่ยก็ทุกคนปรบมือหมด
แต่พอมาเจอเรื่องสวยสติกเกอร์ตัวบีอะทุกคนก็ผิดหวังอีก อืม
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยมันก็อยู่ที่ผู้บังคับบัญชา นะคะ ครับ อืม ฝาก เราก็ต้องคาดหวังตรงนั้น ครับ
แล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะได้รับคำชมหรือคำด่าเอง ครับครับ คุณ เอครับ อืม อืม
สั้นๆ สุดท้ายก่อนที่เราจะลาในส่วนของคุณเอ๋ไปเนี่ยนะครับคุณเอ๋
คิดว่าสิ่งที่คุณเอ๋โดนทั้งหมดเนี่ยมันมันมากเกินไปไหมตัด
สิบทีตลอดชีวิตคดีที่ผ่านมาเนี่ย มัน มันเหมือนกับว่ามันโดยโดย
ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย ดิฉันมีความรู้สึกว่าจริยธรรมเนี่ยมันครอบอืม
จักรวาล ใครโดนก็ไม่รอด นะคะ แล้วก็ไปว่าผู้พิพากษาไม่ ครับครับ อ่า
ได้เพราะว่า รัฐธรรมนูญปีหกสิบมันเขียนไว้เลยว่าต้องตัดสิทธิ์ตลอด
ชีวิต แต่ ว่าดิฉันโดนหนักกว่าช่อพรรณิการ์ตรงที่ว่าดิฉันไม่มีครับ
สิทธิ์ไปเลือกตั้งด้วย แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับจริยธรรม อืมคือสิท
ในฐานะประชาชน ที่จะ ไปคูหาก็ไม่มี เพราะ ว่าดิฉันควรได้สิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนที่
ดิฉันต้องการเลือก แต่ว่ามาติด ติดไม่ให้ดิฉันไปเลือกตั้งด้วยไงคะ แล้ว อืม อืม ครับ
ก็ตัดสิทธิ์ไม่ให้ดำรงตำแหน่งใดๆตลอดชีวิตดิฉันว่ามันเป็น
การซึ่งซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดิฉันสนับสนุนนะ แต่ดิฉันมอง ครับ
ดิฉันก็เลยผิดหวังมากเลยกับรัฐธรรมนูญชุดนี้ครับผม
อืมมันก็หวัง ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญชุดต่อไปเนี่ยจะให้ความยุติธรรมอืม

ก็ยากนะ เพราะว่าเพื่อไทยเขา บริหารอยู่ ก็ต้องดูอืม อ่าครับ

ไม่ให้กำลังใจสักหน่อยละฮะคุณเอ๋

ครับหมดแล้วฮะ เท่านี้ อ๋อโอเค ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ